คลั่งเมายาซิ่งชนแหลกขับแหกด่านแถวสมุทรประการนู่น
คือบอกก่อนเลยพี่คนนี้ที่เขานั่งหลังผมเนี่ย
คือเสพมาเสพมาเม็ดนึงแล้วอยู่ในป๋องเกงเม็ดนึง
กลัวดิด่านเรียกตรวจแหกห้าจังหวัดน่ะ
โอ้โห เออนะครับเอาไปดูเหตุการณ์ฮะ
ปฏิบัติทางไลน์ช่อง
เรียบร้อยเรียบร้อย
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงนะ ลงแน่ขอสะพานเต่าจะไปใกล้มัน
ไม่ขนของถูกกฎหมายจะไปรับของ

ขณะเกิดเหตุระทึกในสี่ทุ่มของคืนวันที่เก้าสิงหาคมนะครับ
ตำรวจสภสำรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการนะ
ตรงสมุทรประการเริ่มต้นตั้งจุดตรวจที่ซอยปรายศนีย์ถนนศรีนครินทร์
รถกระบะตู้ทึบคันนี้มีนายนัทพลอ้นอ่ำอายุสี่สิบหกปีเป็นคนขับ
ขับเข้าจุดตรวจป๊าบเจ้าหน้าที่เรียกให้หยุดเพื่อจะตรวจค้น
ปรากฏว่านายนัทพลเหยียบคันเร่งแหกด่านครับ
จากนั้นนะครับก็ขับหนีไปบนถนนศรีนคริน
เข้าซอยศรีบุญเรืองหนึ่งนะครับซอยแคบ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูซอยแคบอย่างนี้ยังไปได้
แล้วก็ไปเฉียวชนรถชาวบ้านพังเสียหายหลายคันสิซอยแคบอย่างนี้นะ
เพราะตัวเองขับเร็วขับหนีนะจากนั้นก็ออกสุขุมวิทย์
ไปกลับรถที่พิธภัณฑ์ช้างสามเสียนขึ้นทางด่วนพระรามสอง
่งหน้าปฐุมธานีตำรวจติดตามอย่างกระชั้นชิด
แต่ผู้ก่อเหตุไม่ยอมหยุดครับพุ่งชนไม้กั้นเก็บค่าทางด่วนปั้ง
ลุยต่อลุยไปไหนอะลุยไปพระนครศรีอยุธยานะคุณผู้ชม
กรุงเทพนนทบุรีปฐุมธานีพระนครศรีอยุธยา
เริ่มต้นจากสมุทรปราการลองคิดดูอะห้าจังหวัดไหมห้าจังหวัด
นะครับผู้ก่อเหตุไม่ยอมหยุดครับ พอชวนตัวนะนี่นี่คุณคุณผู้ชมตามตามตามไป
กระโดดน้ำวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีนะครับแล้วก็ระหว่างวิ่ง
พยายามถอดกางเกงยีนแล้วโยนทิ้งนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชม
เขานุ่งเกงในอยู่นะเนี่ย
ครับตำรวจไปเจอถุงพลาสติกยังตามไปหากางเกงยีน

สพสำรงเหนือนี่ฮะที่เจอท้องที่เกิดเหตุนี่นี่เห็นไหมเขาถอด

พอมาเจอด่านก็กลัวสิไม่รู้แหละแหกด่านก่อน
ทำไมถึงหนีขนาดนั้นอะ กลัวติดคุกเหรอ กลัวติดคุกเหรอแล้วมีอะไรมาถึงกลัวติดคุก เสพมาเสพอะไรมา เสพไปเยอะไหมยาบ้า เสพมาเม็ดนึงเสพมาตอนไหนอะ ไม่มีครับเสพเสพมา เสพยาบ้าครับ เสพเม็ดเดียวพี่
นี่คือคราวนี้

กลุ่มผู้เสียหายที่ถูกรถของนายนัทพลขับชน

ดำเนินคดีแล้วเรียกร้องค่าเสียหาย
หนึ่งในนั้นคือนางพระพินพระพิญญพัฒน์ถ้าผมอ่านชื่อพี่ผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ
พิญญพัฒน์ศรีธาตุนี่ครับเห็นผู้หญิงอย่างนี้
แต่เธอเป็นคนขับรถสองแถวนะถูกชนตรงจุดตรวจ
เล่าบอกว่าขับรถสายบางพลีสำโลงนะครับมีผู้โดยสารสองคน
พอมาถึงจุดตรวจเนี่ยรถคันก่อเหตุขับชนท้ายรถเธอ
หมุนไปชนรถเก๋งคันหน้ารถของเธอเสียหายอะไรบ้าง
บันไดท้ายเสียหายพี่กระโปรงหน้าเสียหายพี่
แล้วหัวกับหน้าอกของเธอกระแทกพวงมาลัยอย่างแรง
ดีนะผู้โดยสารข้างหลังไม่เป็นอะไร นะฮะ ค่ะ
เอาล่ะที่ผมบอกว่าเรื่องไม่หยุดไงเมื่อกี้ไปทำเขาเสียหายใช่ไหม
หัวหน้างานมา หัวหน้างานของนายณัฐพลมาพบตำรวจครับ
เพื่อมาติดต่อสอบถามเรื่องความเสียหาย
รวมทั้งนำประกันมาเจรจากับผู้เสียหายด้วยนะครับ
เขาเล่าบอกว่านัทพลเนี่ยมาขับรถส่งของได้สักหกเดือนนะครับ
แต่สองสามเดือนก่อนรู้มาว่ามีปัญหาครอบครัวแล้วหันไปเสพยา
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงหลังเลิกงานด้วยแล้วอยู่นอกเส้นทางด้วย
บริษัทให้ออกแล้วครับ นี่ไงปุ้ยที่ปุ้ยบอก โอ้ย
งานเฉยเลยอะ เออมันมันมันตามมาเป็นลูกโซ่หมด
แล้วความรับผิดชอบต่อทรัพย์สินของเขาอีกอะ เอาเงินที่ไหนไปใช้อะเออจะเอาเงินที่ไหนไปใช้
เนี่ยมันจะตกอยู่กับตัวพี่หมดนะเพราะหลังเลิกงานแล้วอยู่นอกเส้นทาง
บริษัทน่าจะไม่ร่วมรับผิดชอบล่ะ
นี่ต้นเหตุมาจากยาบ้าสองเม็ด เออ
เรื่องคดีตำรวจแจ้งข้อหานะครับเป็นผู้ขับขี่รถยนต์เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
โดยผิดกฎหมายขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมาย
วันนี้ฮะเดี๋ยวจะคุมตัวฝากขังศาลจังหวัดสมุทรปราการ
พี่นัทพลผมเห็นใจพี่นะแต่ว่าเรื่องของการเสพยามันผิดกฎหมาย
ถ้าพ้นโทษออกมาหรือยังไงก็กลับตัวกลับใจนะครับ
ผู้เสพนะครับก็ต้องเข้าสู่กระบวนการบำบัดไป
จากนี้จะหางานทำยากด้วยนะมันมีประวัติเรื่องยามาแล้ว
ตั้งต้นด้วยยาบ้าสองเม็ดเสร็จเลยชีวิตจบเลยนะคะ